ก่อทางเข้าประตูห้องนอนเนี่ยเขาเห็นว่ามันมีรอยหยดน้ำอยู่
แล้วเขาก็พยายามมองว่าไอ้หยดน้ำที่อยู่บนพื้นเนี่ยมันมาจากไหน ค่ะ
รุปเขามองไล่ไล่ไล่ไปอะค่ะพี่แจ๊ค สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ
ผู้ชาย ผูกคอตายอยู่ตรง หัวเตียงนอนอืมเฮ้ย
วันนั้นเนี่ยคุณแม่เขาขับรถไปทำงาน
แล้วจังหวะที่เขาต้องการจะเปลี่ยนเลนรถเนี่ย เขาก็เลยหันเพื่อที่จะไปดูกระจกข้าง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
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญจากคุณผู้ฟังทางบ้านไปพร้อมๆกันครับทาง YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแล้วก็ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของการเว้นระยะห่างนะครับส่วนตัวของผมนั้นอยู่ในห้องจัดรายการยืนยันว่าคนเดียวจริงๆวันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่แมสตรงนี้และในค่ำคืนวันนี้แขกที่จะมาร่วม

ทางทีมงานของเรานั้นจะมีการเชิญคุณผู้ชมที่ส่งเรื่องราวนั้นมาร่วมพูดคุยในรายการของเรานั่นเองครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญของเราอยู่กับผมในรูปแบบของวิดีโอคอลเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณกี้ทางไกลจากแคนาดาครับ

ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีผีดุในรูปแบบของวีดีโอคอลนะครับ
ปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านทางแค่โทรศัพท์

แล้วก็มาเล่ากันช่วงดึกของฝั่งประเทศไทย
แต่ครั้งนี้สถานีผีดุของเราเราถ่ายทำกันช่วงเวลากลางวัน
แน่นอนว่าทางนี้ประเทศไทยทางนู้นคือแคนาดา

ซึ่งเป็นเวลาเหมาะแก่การพูดคุยเรื่องผี

เรื่องที่คุณกี้จะมาพูดคุยกับเรา
เรื่องที่มีชื่อว่าฉันขอโทษ

เป็นประสบการณ์ของเพื่อนสนิทค่ะ
ที่ว่า เอ่อ เรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาล

น้ำฝนกับกี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็เรียนโรงเรียนด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาล
เรื่องเนี่ยมันเริ่มตรงที่ว่าน้ำฝนนะคะ

จนทำให้เราได้พูดถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งอะค่ะ
ย้อน กลับไปประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะพี่แจ๊คอืม

กี้กับน้ำฝนเนี่ยเรียนอยู่มัธยมปลาย
แล้วด้วยความที่ว่าบ้านของเราเนี่ยอยู่ซอยเดียวกัน
เราก็จะไปโรงเรียนพร้อมกันเรียนแต่เรียนหนังสือกันคนละห้องนะคะ
คราวนี้เนี่ยน้ำฝนเนี่ยเขาเป็นลูกคนเดียว
ซึ่งพ่อแม่ของเขาเนี่ยแต่งงานกันในลักษณะของคลุมถุงชน
แล้วคุณพ่อของน้ำฝนเนี่ยทำงานเป็นวิศวกร
แล้วคุณ แม่เนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาเลยอะค่ะ ครับ
ด้วย ความที่ว่า เอ่อ พ่อแม่เนี่ยไม่ได้เกิดจากความรักอืม
แต่เป็นการที่ผู้ใหญ่จับคู่ให้กันเนี่ย เขามักจะมี ปัญหาแล้วก็ทะเลาะกันอืม
ครับ น้ำฝนเนี่ยก็จะออกกึ่งๆเหมือน เหมือนมีความทุกข์
แต่แล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วต่อให้กี้เป็นเพื่อนสนิทเขา มันก็ปรับความเข้าใจกันไม่ได้เหมือนของคำว่าคนมีแฟน
น้ำฝนเนี่ยเขามีแฟนแล้วแฟนเขาเนี่ยชื่อหนึ่ง
ซึ่งทางบ้านของหนึ่งและก็ทางบ้านของน้ำฝนเนี่ยไม่เห็นดีด้วยที่ให้เป็นแฟนกัน
เพราะว่า พวกคุณยังเด็กกันทั้งคู่ อยากให้ ตั้งใจเรียนหนังสือกันมากกว่าอืม ครับ
เหตุผลเนี้ยมันเลยทำให้ น้ำฝนเนี่ยทะเลาะกับคุณพ่อเขาบ่อยๆ
แล้ววันหนึ่งอะค่ะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือ หนึ่งกับน้ำฝนเขาทะเลาะกัน
เขาทะเลาะกันจนถึงขั้นที่แบบว่าน้ำฝนนะขอเลิกคบกับหนึ่งเลยทีเดียว
แล้วหนึ่งเนี่ยก็ง้อน้ำฝนนะคะแล้วเหมือนอารมณ์ประมาณน้ำฝนก็ไม่ แคร์แล้วอะค่ะ อืม
เขาก็เลยพูดกับน้ำฝนว่า ถ้าไม่ ไม่ดีกับเขาเนี่ย เขาจะไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะ ครับ
คือ คืออารมณ์เด็กขู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำ ฝนเขาก็แบบอะฉันไม่สนใจเธออยากจะไปทำอะไรก็เรื่องของเธอครับ
ก็วันนั้นก็คือผ่านพ้นไป พอวันรุ่งขึ้นนะคะมันเป็นเช้าวันเสาร์
น้ำฝนเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากทางบ้านหนึ่งว่า หนึ่งอะไม่ได้กลับบ้าน ครับ
คราวนี้น้ำฝนก็เลยต้องออกไปตามหาหนึ่งละค่ะ
ก็ออกไปตามบ้านเพื่อนต่างต่างเท่าที่น้ำฝนจะรู้จัก แต่คราวนี้ก็หาไม่เจอค่ะ
จนเย็นละน้ำฝนก็เลยตัดสินใจกลับบ้านมาก่อน อืม
เวลาเข้าบ้านมาเนี่ยน้ำฝนบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย
พ่อเขาเนี่ยจะอยู่บ้านทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวไว้ให้น้ำฝน
พอน้ำฝนเข้ามาที่บ้านเนี้ย ก็โพเพแล้วอะค่ะ
เห็นว่าที่บ้านอะคุณพ่อเขาทำอาหารรอไว้แล้ว
แต่ตัวคุณพ่อเนี่ยไม่รู้ไปไหนสงสัยคงจะออกไปบ้านเพื่อนมั้ง ครับ
เขาก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วค่อยลงมาทานข้าวดีกว่า
เขาบอกว่าจังหวะที่เขากำลังจะขึ้นบนห้องนอนค่ะ ก่อนทางเข้าประตูห้องนอนเนี่ยอืม
เขาเห็นว่ามันมีรอยหยดน้ำอยู่ อืม แล้วเขาก็พยายามมองว่า
ไอ้หยดน้ำที่อยู่บนพื้นเนี่ยมันมาจากไหน ครับ
สรุปคือเขาก็เห็นว่ามันน่ะมาทางห้องนอนเขา เขาก็เลยเหมือนเปิดประตู แล้วก็แบบ อืม
คือไม่ได้มองทางข้างหน้ามองแต่พื้นว่าเฮ้ยทางน้ำนี้มันมาจากไหน
เขาก็เปิดประตูเข้าไปในห้องนอน สรุปเขามองไล่ไล่ไล่ไปอะค่ะพี่แจ๊ค
สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ ผู้ชาย ผูกคอตายอยู่ตรง หัวเตียงนอนอืมเฮ้ย
ซึ่งผู้ชายคนนั้นคือคุณพ่อเขา ตรงหัวเตียงนอนคือลักษณะก็คือนั่ง
กึ่งนั่งกึ่งนอนน่ะค่ะ ใช่ คราวนี้ พอทำให้รู้ว่าที่มาของน้ำเนี่ยมันคือ อุ๊ย ครับ
ผูกคอตายแล้วคุณพ่อเขาปัสสาวะออกมาค่ะ ใช่คราวนี้ น้ำฝนก็ตกใจวิ่งออกไปตรงหน้าบ้าน
เราก็ร้องว่าให้ช่วยด้วยช่วยปรับช่วย พ่อหนูด้วย คนที่เป็นแม่ค้าขายของอยู่หน้าปากซอยก็แห่กันเข้ามาอืม
เราก็โทรแจ้งตำรวจโทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายมูลนิธิกับตำรวจก็มาถึง ก็ต้องนำคุณพ่อไปชันสูตรศพที่โรงพยาบาลครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยตำรวจก็พบจดหมายหนึ่งฉบับ ซึ่งในจดหมายเนี่ยคุณพ่อเขาเขียนข้อความมาไว้ว่าครับ
พ่อขอโทษนะฝน พ่อรักฝนคนเดียว แล้วถัด ลงมาอีกบรรทัดหรือสองบรรทัดเนี่ยค่ะอืม อืม
เป็นตัวหนังสือตัวใหญ่เลยนะคะว่าคุณไม่เคยรักผมเลยใช่ไหม เฮ้ย
นั่นนั่นคือสิ่งที่คุณพ่อเขาเขียนเอาไว้ มันก็เป็นเหมือนปริศนาค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับ
พอวันรุ่งขึ้นน้ำฝนกับแม่เขาก็ไปรับศพคุณพ่อมาจากโรงพยาบาลเพื่อเอ่อมาทำพิธีอะนะคะ
สวดตอนนั้น เนี่ยสวดคุณพ่อน้ำฝนสามวันแล้วก็เผาเลยครับ
ในวันที่มีงานศพอะค่ะหนึ่งเขาก็มาที่ที่งานศพ
แล้วเขาก็มาบอกว่า เออเขาว่าเสียใจด้วยนะที่พ่อของน้ำฝนน่ะ เสีย อืม
แล้ววัน นั้นน่ะเขาอะก็คิดจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายจริงๆอืม
เขาอะไปที่สะพานแห่งหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
อย่างที่เรารู้อะค่ะ สมัยก่อนจะมีนักตกปลาชอบตกอยู่บนสะพาน
แล้วบรรดาคุณลุงคุณน้าเขาเห็นหนึ่งทำท่าแบบเหมือนจะกระโดดน้ำอ่า
ก็เข้ามาห้ามกัน แล้วก็เหมือนพาหนึ่งไปนั่งพูดคุย
จนหนึ่งอะมีสติแล้วก็เลยไม่กระโดดน้ำแล้วก็อยู่ตกปลากับพวกบรรดาลุงๆนะนะ
เขายันเช้าไม่ได้กลับบ้านนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนั้น อืม
พอคราวนี้พอจบงานศพของคุณพ่อน้ำฝนไปเนี่ย
น้ำฝนบอกกับกี้ว่าเขาสัมผัสได้ว่าพ่อยังอยู่กับเขา อื
มันก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ คือเราอะต้องไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬาสี
เราก็ไปกันบ้านน้ำฝนเลยค่ะ สี่ห้าคน
เราก็นั่งทำผู้ทำกิจกรรมอะไรกันอยู่เนี่ย
อยู่ๆอะค่ะ เราได้กลิ่นน้ำหอมที่คุณพ่อน้ำฝนเขาใช้ประจำตัว
มันวูบเข้ามาผ่าน หน้าเรา เราก็หันมองหน้ากัน อืมอืม
เราก็คิดว่า เฮ้ยอาจจะเป็นกลิ่นลอยๆที่ไหน
ก็กระจายตัวกันไปดมตามจุดดมตามมุม
แต่สุดท้ายแล้วกลิ่นนั้นมันก็ไม่มี ครับ
พอเราพอเรารู้ว่าเฮ้ยหรือว่าจะเป็นเพราะฝนหรือเปล่า
ก็สลายตัวเลยค่ะพี่แจ๊คคือเออฝนกลับบ้าน ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย อืม
ฝนก็มาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขามั่นใจว่าพ่อยังอยู่กับเขาคือหนึ่งอย่างคือ
ฝนน่ะเวลานอนเขาชอบไม่ห่มผ้า
แล้วก็ชอบเหมือนแบบนอนดิ้นผ้าห่มหลุดจากตัว
แล้วทุกคืนทุกคืนในเวลาแบบดึกๆอะค่ะ
พ่อเขาจะเข้ามาดูว่าลูกเขาห่มผ้าดีไหม
เขาบอกว่าทุกคืนที่เขาตื่นนอนมาเนี่ยมันจะมีผ้าห่มอะห่มให้เขาถึงตรงหน้าอก
เขาก็อยากจะมั่นใจว่าว่าเขาอาจจะไม่ได้ละเมอขึ้นมาหยิบผ้าห่มเองนะอยากจะพิสูจน์
เขาก็เลยเอาผ้าห่มเนี่ยไปวางบนพื้น

สรุปแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นตื่นนอนมาผ้าห่มถูกห่มอยู่บนหน้าอกเขา

แล้วเขาก็ไปถามแม่เขาว่าแม่ได้เข้ามาห่มให้ฝนไหม
แม่เขาบอกว่าแม่เขาไม่เคยเข้าไปยุ่งเลยหลังจากที่ฝนนอนแล้ว
นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ฝนรู้สึกได้ว่าคุณพ่อเขายังอยู่ตลอดเวลา
คราวนี้ไม่ใช่แค่ตัวน้ำฝนที่สัมผัสได้
ตัว คุณแม่ของน้ำฝนเขาก็สัมผัสได้ค่ะว่าพ่อเขายังอยู่ครับ
คุณแม่เล่าว่าวันนั้นเนี่ยคุณแม่เขาขับรถไปทำงาน
จังหวะที่ว่าเวลาคนเราขับรถมันก็ต้องมองกระจกหลังมองกระจกข้างซ้ายขวา
เขาบอกช่วงที่เขามองกระจกด้านหลังอะค่ะ เขาเห็นคุณ พ่อนั่งอยู่ อืม
แล้วเขาก็ปรับโฟกัสเขาใหม่ว่าเขาตาฝาดหรือเปล่า
เขาเงยหน้ามองอีกทีนึงก็คือไม่เห็นแล้ว
แล้วจังหวะที่เขาต้องการจะเปลี่ยนเลนรถเนี่ย
เขาก็เลยหันเพื่อที่จะไปดูกระจกข้าง
แต่สิ่ง ที่เขาได้เห็นคือคุณพ่อของน้ำฝนชะโงกหน้ามาหาเขา อะค่ะอืมอุ้ย
แม่ขับรถชนอีกคันหนึ่งไปเลยนะคะ
เสร็จปุ๊บ เรื่องนี้มันก็ไม่จบ
เขาบอกว่าทุกครั้งที่ เขานั่งทำงานอยู่หรือเขาทำอะไรอยู่อะ เออ
เขาจะได้ยินเสียงเหมือนลมหายใจอะมาเป่าอยู่ข้างหูเขา

ก็กลายเป็นหน้าพ่อเขาโผล่มา
แล้วก็ลานแบบเลือนลางหายไปต่อหน้าเลยนะคะ

แต่สิ่งที่พีคที่สุดสำหรับแม่น้ำฝน
ที่ทำให้แม่เขาอะแทบจะเป็นบ้าก็คือมีอยู่คืนนึงค่ะ แม่เขาก็ขึ้นนอนปกติแล้ว แล้วจังหวะตอนนั้นเขาบอกเขาได้ยินเสียงคนแบบเหมือนหายใจคึกคากอะค่ะแล้วก็ มีเหมือนลมอะมาปะทะที่ ครับ อืม
เขา เขาก็เลยลืมตาแบบสะลึมสะลือเพื่อที่จะดูว่าสิ่งนั้นน่ะคืออะไร

พ่อน้ำฝนนะชะโงกหน้ามาหาเขาด้วยตาที่โต
แล้วลิ้นจุกปาก อะค่ะแล้ว ทำแบบเหมือนแบืบคนจะขาดใจอะค่ะอืม อ ม
ครับ แม่เขาก็แบบ สติแตกแล้วก็ลากน้ำฝนอะ
ออกจากบ้านหลังนั้น เลย ทำให้น้ำฝนน่ะ ครับ
ไม่ได้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกเลยนะคะ
คือเขาย้ายออกไปอย่างถาวรเลย
ก็ถูกปิดป้ายว่าให้เช่า

เพราะว่าทั้งซอย อะมันลือกันเลยว่าบ้านเนี้ยผีดุ อืม

เวลาก็ผ่านไปสามเดือน

เป็นสองคนผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิง

เขาไปอยู่ห้องของคุณพ่อคุณแม่ ส่วนผู้ชายคนเดียวเนี่ยมาอยู่ห้องน้ำฝนเก่าที่พ่อเขาผูกคอ
เขาอยู่ไปได้แค่ไม่กี่วันเองค่ะ
ก็ผู้เช่าสามคนวิ่งออกมาจากบ้าน
เราก็ร้องแบบคน สติแตกอืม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

มันก็เลยทำให้เขาสามคนอะแบบสติแตกแล้วออกมาจากบ้าน
กลายเป็นบ้านหลังเนี้ยก็ร้างคนเช่าเปรียบเสมือนเป็นบ้าน ร้าง อืม
เลยอะค่ะพี่แจ๊ค แล้วบ้านขวามือก็ย้ายออก บ้าน ซ้ายมือก็ ครับอืม
ย้ายออก ข้างข้างย้ายออกหมดเลย โอ้ย ย้ายออกหมดเลย แล้วที่
สำคัญเนี่ย มันไม่ใช่แค่คนที่เช่าบ้านเห็น คนละแวกครับ
แถวนั้นน่ะเขาเห็นหมดเลย เริ่มด้วยจากที่ว่าด้วยความที่ อืม
พ่อกี้เนี่ยสนิทกับพ่อของน้ำฝนเพราะพ่อน้ำฝนน่ะเป็น ครับ
วิศวะพ่อกี้อะรับเหมาไฟฟ้าเขาก็จะมีการ โยนงานให้ ครับ อืม
กัน วันหนึ่งเนี่ยพ่อกลับมาจากทำงานเขาขับรถแล้วก็
ต้องผ่านบ้านน้ำฝนก่อน พ่อก็มาถามกี้ว่าเฮ้ยน้ำฝนกับ
แม่เขาอะกลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอเห็นไฟเปิด เหมือนมีคนอืม
อยู่ใน บ้าน กี้ก็บอกว่าก็ไม่นะกี้เพิ่งคุยโทรศัพท์ฝนยังอยู่บ้านยายอยู่เลย พ่อบอกเฮ้ยหรือว่าจะเป็นโจรวะ พ่อก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์อะค่ะ ไปบ้านน้ำฝนเพื่อที่จะไปดูว่าโจรหรือเปล่าพ่อบอกว่าพอไปถึงปุ๊บก็จอดอืม อืม ครับ
มอเตอร์ไซค์เอามือเกาะรั้วชะโงก ไฟเขาบอกตอนนั้น
ไฟมันปิดหมดแล้วนะคะ แล้วพ่อเขาก็มองไปก็คือ
กุญแจมันล็อกหน้าบ้าน กุญแจรั้วก็ล็อก แล้ว
จังหวะที่พ่อเขากำลังคิดอยู่ว่า เฮ้ยใครวะ มันมี
เสียงค่ะพี่แจ๊คเสียงหนึ่งตะโกนมาจากในบ้านว่า
กลัวบ้านหลังนั้นไปเลยไม่กล้า มองอีก เลยอะค่ะอืม อืม
โอ้โห พอหลังจากนี้ปุ๊บ
เวลามันก็ล่วงเลยผ่านไปอะค่ะพี่แจ๊ค
จน ผ่านไปประมาณ นานเท่าไหร่พี่จำไม่ได้ ครับ
แต่กี้มารู้อีกทีหนึ่งคือ บ้านตรงนั้นเนี่ย มีคนมาขอ ซื้อที่อืม
ก็เลยทำการขายไปก็ขายกันแถวนั้นทั้งหมดไปประมาณ หกเจ็ด หลัง
รวมบ้านของน้ำฝนด้วย ความความเฮี้ยนหรือความน่ากลัว ครับครับ
มันก็เลยหายไปพร้อมกับ อ่า อพาร์ตเมนต์กึ่งคอนโดที่สร้างอยู่อืม
ครับ คราวนี้เรื่องทุกอย่างมันก็เออเหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว
แต่น้ำฝนน่ะ มาตบท้ายกับกี้ด้วยคำว่า มัน มีสิ่งหนึ่งที่มันค้างคาใจเขาอยู่ อ่า อ่า
ก็คือก่อนที่คุณแม่ เขาอะจะเสีย อืม
คุณแม่เขาพูดขึ้นมาว่า พี่พศฉันขอโทษ แล้วก็สิ้นใจ อืม
คราวเนี้ย ทุกคนอาจจะสงสัยคำว่าพี่พศอะคือใคร พี่พศอะคือพ่อของน้ำฝน ครับ
คราวนี้ฝนก็ไม่รู้สิว่า แม่ขอโทษพ่อเรื่องอะไร ฝนก็เลยเอาไอ้ที่ค้างคาใจอยู่เนี่ย เออ
ไปถามคุณป้า ทั้งหมดมันจะการจะเฉลยแล้วนะคะพี่แจ๊ค อ่า
คุณป้าเล่าว่าตอนช่วงที่ คุณพ่อและคุณแม่คบกันอยู่ ครับ
แล้วที่ฝนเห็นว่าทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆอะ คือคุณแม่ฝนนะกำลังจะขอหย่าอ่า
เพราะเนื่องจากว่าคุณแม่เขาพบรักใหม่
แล้วคุณพ่อของน้ำฝนน่ะ เขารักคุณแม่จากใจจริงๆ
เขาไม่อยาก เลิก คง อารมณ์เหมือนคิดไม่ตกอะค่ะ แล้ว อา อา ครับ
จากที่เล่ามาเนี่ยคุณแม่เขาจะไม่ค่อยมีบทบาทในชีวิตเพราะคุณแม่เขาไม่ได้กลับบ้าน
อืมอืม คุณพ่อเขาก็คงคิดหนักแล้วก็คงตรอมใจก็เลยผูกคอตาย
แล้วด้วยคราวนี้ มันไปดันไปโยงตรงที่ว่า ความที่คุณแม่เขาโดนพ่อเขาหลอกบ่อย ครับ
จน เขาเหมือนเขาสติแตกอะ เขา ไปจ้างคนมาทำพิธีสะกดวิญญาณพ่อเอาไว้อยู่ในบ้านอา ครับ
มีน่าล่ะถึงเฮียนถึงไม่ไปไหน เออ ใช่แล้วประจวบกับ ว่า
น้ำฝนน่ะเขาก็มักจะฝันถึงพ่อเขาบ่อยๆว่าว่าพ่อ เขาเนี่ย นั่งอยู่ที่โซฟาบ้าน เออ
แล้วก็พูด ว่าฝนช่วยพ่อด้วย แต่ตอนนั้นเนี่ยฝนเขาก็ไม่รู้ว่าค่ะว่าพ่อเขาต้องการสื่ออะไร เออ ครับ
แต่ พอหลังจากที่คุณป้าเขาบอกมาเนี่ยมันทำให้ฝนนะเขาประมวลเหตุการณ์ต่างอืม
ครับ เขาก็เลยชวนคุณป้าไปวัดไปหาพระ เพราะเรา ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง เออ เออ
แล้วก็เอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษากับพระท่าน สิ่งที่พระท่านท่านตอบกลับมาว่า ครับ
ท่านไม่รู้หรอกว่าการสะกดวิญญาณอะมันทำกันจริงๆหรือเปล่า อื
แต่ที่รู้นะจริงๆตอนนี้ก็คือมันเป็นเหมือน เวรกรรมที่คุณพ่อน้ำฝนเขาต้องชดใช้จากการที่เขาฆ่าตัวตาย อืม
มันมันเลยทำให้เขายังต้องเวียนว่ายในการแบบอย่างนี้อยู่อะค่ะพี่แจ๊ค ครับครับ
ท่านก็แนะนำว่าสิ่งที่น้ำฝนจะทำได้ให้กับพ่อก็คือทำบุญอุทิศส่วน กุศลอืม
อืมแล้วก็พยายามทำแต่กรรมดีเพื่อช่วยให้คุณพ่อหลุดพ้น ครับ
นั่นก็เลยเป็นที่มาของเรื่องทั้งหมดที่กี้กับน้ำฝนได้ คุยกันน่ะค่ะ อืมโอ้โห
หายสงสัยว่าทำไม เอ๊ะหลังจากที่คุณพ่อคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ปรากฏว่าเหมือนยังไม่ไปไหนเหมือนมีความอาฆาตแค้นหรืออะไรบางอย่างอยู่อ๋อ
น่าจะเป็นเพราะ อย่างที่หลวงพ่อบอกแหละ
การฆ่าตัวตายมันคือบาปมหันมากถูกไหม ค่ะ
เออมันคือบาปที่แต่ละคนจะต้อง ชดใช้กรรมของตัวเองจะต้องทำอะไรซ้ำๆเดิม
จะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่แบบเดิม ที่ คุณน้ำฝนบอกว่า
หลังจากที่ขายสถานที่ตรงนั้นไปเอาไปทำเป็นอย่างอื่นแล้วเนี่ย
เหมือนทุกอย่างจะเบาลงเบาลงในที่นี้เนี่ยอันนี้ผมคิดเองนะ
มันอาจจะเบาลงเฉพาะแค่ตัวบุคคลอย่างเช่นครอบครัวของคุณน้ำฝน
เพราะที่ตรงนั้นมันไม่อยู่แล้วแต่มันไม่ได้เบาลงสำหรับคนที่ไปทำบาป
คนที่ไปฆ่าตัวตายเขาก็อาจจะต้องอยู่ในพบภูมิแบบนั้น
วนเวียนอยู่แบบนั้นแม้ว่าที่ตรงนั้นมันจะกลายไปเป็นอะไรก็แล้วแต่

แล้วก็ต้องเจ็บปวดทรมานอยู่แบบนั้น
จนกว่าจะหมดอายุไขจริง

เรื่องของการคิดสั้นการฆ่าตัวตายอะไรพวกนี้

บางคนก็จะบอกว่าพี่ไม่เข้าใจเขาหรอก

แต่ถ้าเรามีสติกับมัน
ผมว่าถ้าทุกคนมีสติกับมัน
คิดเยอะคิดไกล

เออนั่นคือเรื่องฉันขอโทษ

ทางไกลมาจากแคนาดา
วันนี้มาอยู่ในสถานีผีดุของเรา

จริงแล้วเราน่าจะร่วมรายการกัน
แต่ด้วยสถานการณ์อะไรหลายอย่าง

ครั้งนี้เนี่ยมาร่วมกันแบบวีดีโอคอลครั้งหน้านะ
สถานีผีดุของเราอาจจะยกกองไปถ่ายทำกันที่แคนาดาก็ได้

เรียนเชิญเลยค่ะ

มาถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์

สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่
ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราครับ
คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
วันศุกร์หน้าเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันที่นี่เหมือนเดิม
ทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ทุ่มเป็นต้นไปพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดี
พร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุลาคุณผู้ชมไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันใหม่ค่ำคืนวันศุกร์หน้า
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์
ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีทุกคนครับ